ระยะเวลา สิบเก้า วันในช่วงของปฏิบัติการค้นหา กู้ชีพ และก็ส่งกลับ
คือ สิบเก้า วันจะต้องมีหน่วยซิลเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องสำคัญ
หน่วยซิลมีทั้งที่รับราชการอยู่และมีนอกราชการนะคะ
ซึ่งในช่วงของปฏิบัติการไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรออกมา
แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะมีอดีตหน่วยซิลท่านหนึ่งนะคะออกมาเปิดเผย
บอกว่ามีความภูมิใจมากที่ได้ร่วมปฏิบัติการครั้งนี้
แล้วก็ขอให้ทีมหมูป่าทุกคนเข้มแข็งอดทนเหมือนตอนที่อยู่ในถ้ำค่ะ
พันธาเอกสุธิวิทย์จันพิรมอดีตครูฝึกหลักสูตร
นักทำลายใต้น้ำจู่โจมกองทัพเรือหรือว่าหน่วยซิลนอกราชการ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะเกี่ยวกับการร่วมปฏิบัติภารกิจ
การกู้ภัยทีมหมูป่าอาคาเดมี่ สิบสาม คนออกจากถ้ำหลวงค่ะ
โดยบอกว่าหน่วยซิลนอกราชการเข้าร่วมปฏิบัติการมากกว่า ห้าสิบ คน
โดยไม่ได้นัดหมายและยอมรับว่าภารกิจถ้ำหลวงเป็นงานที่ยาก
ซิลไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนการนำตัวเด็กออกมาจากถ้ำยากมาก
แต่ภารกิจช่วยเหลือทีมหมูป่าต้องดำเนินการตามที่ตั้งปณิธานเอาไว้
หากช่วยเด็กออกมาไม่ได้จะไม่กลับค่ะ
ซึ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จพร้อมเชื่อว่าการเสียสละของซิลในครั้งนี้
คุ้มค่าและทุกคนภาคภูมิใจค่ะ
รู้จักเนาะที่ผลิตหน่วยซิลมาบอกพ้นเกาะนี้ไปตัวท่านคือนักทำลายใต้น้ำจู่โจม พ้นเกาะ
ผมตั้งใจไว้นะทั้งสิบสามคนเนี่ยนะปลายฝนต้นหนาวเนี่ย
ผมจะบินไปเยี่ยมเขาที่บ้าน แล้วผมจะไปดูที่ถ้ำอีกรอบหนึ่ง ไป
สักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงวิญญาณต่างๆที่อยู่ในถ้ำที่ช่วยเหลือให้รอดออกมานะ
ไปไปดูที่ ตอนเราทำงานกับหลังเราทำงานเนี่ย มันน่าจะ ปรับปรุงตรงไหน
หรือเราปรับเปลี่ยนตรงไหนมันสวยงามขนาดไหน อะไรต่างๆเนี่ยผมจะไปเยี่ยมเด็กด้วย
ก็อยากให้เด็กๆว่าการเสียสละของของหน่วยงานเราของทีมเราเนี่ย นะคุ้มค่า
แต่น้องก็ น่ารักทุกคนใจสู้ทุกคน สมกับเป็นนักกีฬาใจใจสู้ทุกคน
ก็อยากให้คงความเข้มแข็งตรงนี้ไว้
หลังจากภารกิจแสนยากแสนลำบากผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
มีรายงานข่าวว่ากองทัพเรือเตรียมจัดงานเลี้ยงให้กับหน่วยซิลทั้งในและนอกราชการ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้
เป็นการขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จลุล่วงค่ะ